จริงที่จังหวัดกะบีต้องให้ดูกันแล้ว
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กับพญาเลย

ติดตามเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า

เกือบเมตรนะครับเจ็ดสิบเซนติเมตรฮะอุ้ยน่ารัก

บางคนเคยเห็นกระลอกอย่างเดียวแต่ไม่เคยเห็นพญากระรอกครับ

มันไต่ลงมาจากต้นไม้แล้วกินอาหาร
จากมือของนักท่องเที่ยวด้วยความคุ้นเคย

ที่อาศัยอยู่บนภูเขาในอ่าวไร่เร

คือที่นี่เขามีให้คุณไปปีนผาไง

แล้วนักท่องเที่ยวเวลาไปนะเขาก็จะไปให้อาหารมัน
แล้วอย่างนี้เจ้าพญากระรอก
ตัวนี้ก็จะคุ้นเคยกับคนแถวนั้นนะครับ

พญากระรอกตัวเนี้ยมันไม่ได้มารบกวนนักท่องเที่ยวหรอกนะมันลงมาแล้วมันก็มารับอาหารแบบเนี้ยไม่มีใครให้มันมันก็ไปหากินเองได้ด้วย มันไม่ดื้อไม่สน แต่ มันชอบมา โชว์หางเป็นพุ่มๆอย่างนี้แหละคือเห็ นหางแล้วก็เราก็แบบรู้สึก แบบเฮ้ยมันน่ารักอะกระรอกอะเนาะ อ่าใช่กินเทียน นี้แต่ว่า ไม่ใช่พญา กระรอกครับเป็น สัตว์ป่ามันลงมา หากินเพราะว่าโอ้แต่มันน่ารักอ่ะ
หางมันเป็นพุ่มน่ารักอะ สำหรับพญากระรอกดำนะครับ
ถือว่าเป็นสัตว์ป่าที่หาชมได้ยากทางภาคใต้นะ
คือเขาจะเรียกอีกอย่างว่าเสือรอก หรือพะแมว เสือรอก
ตกลงจะเป็นเสือหรือแมวหรือกระรอก
ถ้าคุณมองเป็นเสือก็อาจจะเป็นเสือหรอกเสือหรอก เสือ หรอก เสือ หรอกเลยเสือ รอกเสือ รอก
แล้วก็ถ้าจะเรียกเป็นพระแมวก็พระแมวพระแมว

ภาษาใต้ภาษาใต้ใน แบบฉบับของคุณชนะ ภาษาใต้อะไรอะใต้พื้นน่ะดิ
เสือรอกหรือพระแมวแต่ถ้าเรียกให้เข้าใจกันเลยพญากระรอกดำดีกว่า
กระรอกดำ คือเขาบอกว่าเป็นกระรอกในกลุ่ม
ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะมีหางยาวเป็นพวงสวยงาม
ขนตามลำตัวสีดำสนิทขนบริเวณแก้มและท้อง

โตเต็มวัยหนักสักประมาณหนึ่งโลหรือไม่ก็โลครึ่ง

บางตัวถ้ากินเยอะสักสองกิโลกรัมได้
อ้วน กินกล้วยเยอะ
แต่ผมให้ดูเนี่ยมันเป็นความน่ารักของมันจริง
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของบริเวณอ่าวไร่เล
คุณรู้ไหมตอนเด็กดิฉันเคยเลี้ยงกระลอกด้วย

ให้อาหารปั๊บวิ่งขึ้นต้นไม้หายไปเลย
มันเร็ว มันแบบ แป๊บเดียวเท่านั้น อันนี้คือความจริงนะ ใช่ เปิดครบไปแล้ว
ว หายไปเลยอะเออจริงแต่ว่า
เลี้ยงได้กี่วันไม่รู้จำไม่ได้มันเด็กมากตอนนั้นน่ะ